ถึงพระกรุพระแตกเลยคุณชนะคุณใบต

แน่นอนสิค่ะเขาก็ฮือฮากันนะคะเพราะว่า

ไปให้ถูกที่คุณผู้ชมที่ราชบุรีนะคะ
ที่วัดพระศรีอ่านค่ะ
มีการค้นพบพระผงพระพิมพ์อายุกว่าสามสิบปี
รวมแล้วเจ็ดแสนองค์อะค่ะ โอ้โห
อยู่ใต้กุฏิอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมวัดแห่งนี้อยู่ที่ตำบลบ้านเลือก
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
คนงานกำลังลื้อกุฏิหลังเก่าที่
ซึ่งเป็นที่ตั้งสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อย
ของพระครูสิริพัฒนกิจหรือชาวบ้านเรียกหลวงพ่อขันกนุตโทนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้วเกือบสามสิบปี
เขารื้อเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมสร้างกุฏิหลังใหม่ทดแทน
พอรื้อปุ๊บเนี่ยโอ้โหสิ่งที่เจอคือ
พระผงพระพิมพ์วางทับถมอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยคุณผู้ชม
วางอยู่ใต้แท่นวางโลงแก้วมีปลวกมีดินเกาะเป็นก้อนแบบนี้
แล้วก็มีทั้งที่ใส่ซองพลาสติกอยู่ในรังกระดาษด้วย
พระลูกวัดก็เลยโกยใส่ถังพลาสติกเพื่อเดี๋ยวเอาไปคัดแยกดูซิอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ
เจ้าอาวาสวัดพระศรีอานรูปปัจจุบันคือพระครูวิทิตพัฒนโสพลท่านบอกว่า
พระพิมพ์ที่พบหลวงพ่อขันนั้นได้สร้างเอาไว้ก่อนมรณภาพ
คาดว่าอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีมีห้าพิมพ์จำนวนกว่าเจ็ดแสนองค์นะคะ
ซึ่งการพบพระพิมพ์ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ที่หลวงพ่อขันนั้นจะเชิญชวนให้ประชาชนได้มาร่วมทำบุญสร้างพระศรีอานที่หน้าวัด
ในวันครบรอบมรณภาพปีที่ยี่สิบเก้าวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นได้
จะเป็นนิมิตว่า วันที่สามกุมภาพันธ์หกสามเนี่ย ปีที่ ยี่สิบเก้าของท่านเนี่ย ท่านจะเปิด ให้เอาผ้านี้มาแจกคนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แต่ผ้าทั้งหมดมีอยู่ห้าพิมพ์คือพระยอดขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์กลาง
คุณชิสาบางคนอาจจะไม่รู้จักหลวงพ่อขัน
หลวงพ่อขันเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สี่นะคะ
เป็นพระสายปฏิบัติมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากค่ะ
หลวงพ่อขันเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มสร้างโบสถ์ทองคำร้อยล้านมรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้า
ก็ถือว่าจะครบรอบยี่สิบเก้าปีในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้
แต่สิ่งที่อัศจรรย์ใจหลายคนแบบทึ่งก็คือเนี่ยค่ะ
สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยแล้วบรรจุอยู่ในโลงแก้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ไม่ขาดสาย
มีเรื่องเล่าด้วยคุณผู้ชม บอกว่ามีครูคนหนึ่งนะ ยังไง
แขวนพระพิมพ์ยอดขุนพลของหลวงพ่อขันนี่แหละ
ติดตัวเอาไว้ตลอด วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุอะ ค่ะ
แต่แคล้วคลาดปลอดภัยเขาไม่เป็นอะไร
เขาก็เลยเชื่อถึงความศรัทธาปฏิหารและความอัศจรรย์
ที่หลวงพ่อเนี่ยได้ทำขึ้นในแต่ละรุ่นนะคะ
ก็น่าจะเชื่อว่าคนที่เป็นเซียนพระคงจะสนใจ
ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะแต่มันก็เป็นความเชื่อนะ
เรื่องของสิ่งมงคลต่างนะครับ
ยังไงซะฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ